เหตุการณ์นี้ที่สตูนผู้ชายคนนี้เปลือยกายล่อนจ้อน
แล้วก็ไปก่อเหตุทุบรถของชาวบ้านแล้วก่อนจะไปทุบรถของชาวบ้าน
มันก็มีเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นอีกเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ดูสิคะเปลือยกายนะล่อนจ้อนเลยนะคะ เดินเข้าไปในบ้านในพื้นที่จังหวัดสตูล
แล้วก็โวยวายเสียงดังพยายามจะทุบรถเก๋งคันสีขาวที่จอดอยู่เห็นไหมคะ
บ้านหลังนี้เป็นบ้านพักของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลละงูค่ะ
เจ้าหน้าที่ชาวบ้านก็ต้องวิ่งกันวุ่นช่วยกันจับตัวผู้ชายคนนี้
ชื่อว่านายสุเจตอายุยี่สิบเก้า แล้วย้อนไปก่อนหน้านี้ผู้ชายคนนี้
คลุ้มคลั่งเหมือนคนเมายาบ้าพี่อุ๋ย แล้วเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่สิบเอ็ด ครับ
ที่ตำบลกำแพงอำเภอละงู แล้วเอะอะโวยวายโวยวาย คนเขาก็กลัวอืม
แล้วหลังจากนั้นทำอะไรต่อนี่ ไปขโมยรถเทรลเลอร์ รถเทรลเลอร์ ครับ คันนี้นะฮะ
ไปขโมยของเขามาเหรอ อ่า คือเจ้าของเขาเสียบกุญแจทิ้งเอาไว้ ขโมยแล้วขับออกไปเลย
เลี้ยวเข้าโรงพยาบาลละงูฝ่าแผงกั้นอัตโนมัติแล้วก็เข้าไปที่บ้านพักของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล
แล้วก็แก้ผ้า แล้วก็มันมีเหตุการณ์อาตามคลิปเมื่อสักครู่แต่อันนี้คือเกิดขึ้นก่อน
รถริมถนนก็เสียหายไปสามสี่คันอะ โอ้นี่เนี่ยดูสิคะ แล้วผู้ชายคนนี้ลงจากรถไปยืนปัสสาวะใส่รถเก๋งคันนึง
ถอดเสื้อผ้าวิ่งวุ่นไปทั่ว ทีนี้ค่ะพอจับตัวได้นำตัวไปตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดในร่างกายนะคะ
รู้สึกตัวแล้วแต่ไม่ค่อยพูด ครับ
เขาถามแค่ว่ามาอยู่โรงพักได้ไง

จำไม่ได้เลยจำอะไรไม่ได้เลยมาอยู่โรงพักได้ไง
หลานสาวบอกว่าจริงแล้วน้าชายที่เป็นผู้ก่อเหตุ
ก็เป็นคนทำงานดีปกติก่อนหน้านี้ปกติมาก
เริ่มผิดปกติหลังเลิกกับภรรยาได้สองสามปี

วันเกิดเหตุญาติญาติคุยกันว่าเดี๋ยวจะรวบรวมเงินพาไปรักษาดีกว่า
ญาติเองก็ไม่ค่อยจะมีสตังค์ก็เดี๋ยวจะช่วยลงเงินกันคนละนิดคนละหน่อยพาไปรักษา
ปรากฏว่าญาติพูดค่อนข้างจะเสียงดัง
เหมือนกับผู้ก่อเหตุได้ยินไงว่าจะส่งไปรักษาส่งไปโรงพยาบาล

โวยวายแล้ววิ่งออกไปเลยค่ะ
เนี่ยเขาก็ขับรถไปหาแม่ที่บ่อกุ้งไปกินข้าวแล้วก็ขับรถออกมา
น้ำมันหมดเห็นเทรลเลอร์ที่จอดอยู่ขึ้นไปขับ
เทรลเลอร์เสียบกุญแจอยู่แล้วเขาก็เคยขับแล้วก็เลยขับหนีไปเลย

พอญาติรู้ว่าขับเทรลเลอร์ออกไปก็ตามหาไงคะ
อย่างญาติญาติก็ตกใจกันมากหลังเกิดเหตุแม่กับพี่สาวผู้ก่อเหตุก็ช็อกไม่นึกว่าจะก่อเหตุรุนแรงขนาดนี้เพราะคนในครอบครัวยืนยันว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยเป็นขนาดนี้มาก่อน

สองสามปีได้แต่แหละแกก็อยู่ไปนั่นตลอดคือไม่ไม่ค่อยเล่นกับใคร ชอบเล่นคนเดียวขนาดนี้เนาะ คือ พูดอยากยายก็ไม่ค่อยอย่างเดียวขนาดนี้คือว่าที่รวน วันที่รวนรวนนั้นพาไปรักษาเลยวันนั้นนั้นวันเด็กแกปล่อยนั่นเลยเลยแกว่าแกอยากกิน ชอบเล่นคนเดียว จนกันนั่งพี่ทำวัน
ถึงไหนๆแกก็ขี่รถออกมารถเครื่องมันมาทำบ้านเลย
ซึ่งในแกก็เดินไปเอารถคันนั้นเลยมา เออคือคือคือตอนนั้นนั้นตอนที่ว่ามันเกิดเหตุนั้น แกมันเหมือนกับว่า
คือ ถ้าถามว่าแกก็ไม่ดีนะแกแกโรงมันอะไรพอโรงเสร็จ
คืออย่างที่บอกนะคะทางตำรวจก็ไประงับเหตุแล้วก็ไปควบคุมตัวผู้ชายคนนี้ใช่ไหมคะ
ผู้กำกับสพละงูก็เลยบอกว่าคือพอได้รับ
แจ้งเนี่ยก็ไปถึงค่อนข้างเร็วไม่ถึงห้านาทีก็ไปช่วย
ริงแล้วเขาก็รับสารภาพว่าเสพยาบ้าค่ะแล้วก็คลุมคลั่งค่ะเดี๋ยว
สักสี่แสนได้นะคะก็จะมาไกลเกลี่ยเนี่ยตอนสลบ เนี่ยตอนฉีดยา
ระงับสติอารมณ์ก็น็อกไปแบบนี้คือต้องต้องฉีดยาเลยอะ
ตื่นมาผมว่าจะสลบอีกรอบนะ เนี่ยค่าเสียหายสี่แสน ค่าเสียหายสี่แสนนะ
นี่นะคะโอ้โห
คือเพราะฉะนั้นที่ญาติบอกว่าไม่รู้ว่าเขาเลิกกับเมียไปสองสามปี
แล้วก็มีอาการเหมือนกับจะเป็นทางจิตประสาทหรือเปล่าเนี่ย
แต่นี่ไงเสพยา ตำรวจบอกนี่ไปเสพยาบ้ามา